เรื่องของเรื่องนะครับต้นบอนสีนะฮะเขาขายกันทางออนไลน์แล้วไปรับของมาเปิดกล่องสรุปว่า บอนหรือไม่บอนไปดูฮะ

ฝั่งตะข่ายชนมา

มาเป็นกระดาษ
อันนี้คือบอนสีตอน

ถ้าคุณขายแบบนี้คุณตายแน่
นี่ไงไม่ใช่เจมส์บอลโนไทม์ทูไดนะ

แหละแต่ส่งมาแบบนี้ครับ คือลักษณะเนี่ยเอากระดาษรูปบอลสีสายชนมาแปะเอาไว้
มันกลายเป็นต้นไม้กระดาษเหรอ โธ่เธอ ปะโถเธอ คุณ ทำทำไมอะคำถาม
แล้วข้างในคือต้นอะไรก็ไม่รู้อย่างนี้ แล้วก็เอาแบบรูปของบอนสีอันนี้มาแปะเหรอ นั่นน่ะสิ
คือมองไกลก็คงอาจจะไม่รู้แต่เขาเปิดดูเขาก็เห็นชัดเจนแล้วครับ
คือปริ้นต์มาแปะอย่างเงี้ยหรอ นั่นน่ะสิเอางี้ผู้เสียหายที่เขาสั่งมาน่ะ
เขาก็โพสต์ภาพพร้อมข้อความเตือนภัย แล้วก็มีข้อความเอาไว้ด้วยนะ ว่า
บอกว่าสั่งสายชนกลับได้ต้นไม้แปะกระดาษมาเอออ่า
ต้นต้นบอนสีชายชนอะ โอ้ผมก็ไม่ค่อยจะรู้เรื่องต้นไม้เท่าไหร่ เออเขากำลังฮิตไง
เขาเรียกว่าอะไรนะชายชนใช่ไหม ชายชนก็คือบอนสีก็มีหลากหลายสายพันธุ์ไง
แตกต่าง กัน โอ้ เขาบอกว่าราคาไม่ใช่ ร้อยสองร้อยนะ เท่าไหร่คะ
เป็นหมื่นนะครับ ดิฉันอยากรู้ว่าคุณคุณพี่คนที่ซื้อที่เอฟมาเนี่ยเขาซื้อไปเท่าไหร่อะ
แล้วโดนหลอกแบบเนี้ย เออนั่นน่ะสินะก็ต้องตรวจสอบกันด้วยนะเพราะว่าเรียกได้ว่า
แบบนี้มันหลอกขายกันชัดเพราะสั่งต้นไม้เอาจริงคือเขาสั่งต้นไม้ไง
แล้วมันได้สิ่งที่มันไม่ไม่ใช่ต้นไม้มาแบบ นี้ มันเป็นกระดาษอะ ได้ กระดาษอะ
เอางี้นะครับ คนที่เขาสั่งซื้อมาเขาทำการติดต่อไปยังต้นทางก็คือคนที่ขายผ่าน ทาง เฟซบุ๊ก อะ
ติดต่อได้ไหม นั่นไง ไม่ได้ ปิด เฟซบุ๊ก หนีไปแล้ว สรุปว่าเป็นมิจฉาชีพนี่แหละ
ถ้าอย่างนั้นใช่ไหมมาหลอกขายกันแบบนี้โอ้โหอย่าทำเลยดีกว่า
นี่ว่าแปลกแล้วนะนี่เอากระดาษแปะเลยเหรอเดี๋ยวนี้มารูปแบบน่ากลัวมากเลยคุณส่วน